เรื่องนี้อย่าให้รู้ถึงหูภรรยา

เดี๋ยวนะต้องถามก่อนทำไมอินจัง
ก็คุณก็มีสามีดิฉันก็มีสามีแล้ว
ก็เป็นเรื่องของสามีภรรยากัน

คือคลิปนี้เนี่ยเขาแชร์กันในโลกโซเชียลกันโอ้โหเยอะแยะเลยนะคะ
เป็นเรื่องราวของคุณผู้ชายเนี่ยเขาไปสังสรรค์กับเพื่อน

คุณภรรยาเข้าไปถึงที่เลยค่ะ

สวัสดีค่ะคุณสามีขากลับบ้านนะคะ

คือมันเป็นความรุนแรงในครอบครัว
เสียงต่างก็ได้ยินเนี่ยนะคะ สงสารอะ ค่ะ อึ้งอึ้งก่อนอึ้งก่อน

คนในวงก็อึ้งไปเหมือนกันนะคะ

ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาแหละ
เช่นท่าทางคุณสามีกลัวคุณภรรยาน่าดู

ผู้ชายไม่กล้าทำร้ายร่างกายกลับ

อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าเห็นแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้
เพราะว่าปัจจุบันหายากมากที่สามีจะกลัวภรรยาแบบนี้
จริงเหรอดิฉันยิ้มแบบแหย

แบบสถานการณ์มันเดายากจริงนะ
หรือบางคนก็บอกว่าถ้าบอกความจริงแก่ภรรยา
ว่ามาเที่ยวกับเพื่อนก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ข้อความบอกว่าข้อเท็จจริงน่าจะมีมากกว่าการหนีเที่ยว
เหมือนกับว่ามีการมาถามถึงของที่หายไปด้วย
เราให้ดูแค่นี้พอสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็ยังไงมันก็สะท้อนถึงความรุนแรงในครอบครัวเนอะ